มาดูโพสต์เตือนภัยกันหน่อยนะคะ
หญิงสาวรายหนึ่งค่ะบอกว่าอาศัยอยู่ที่อำเภอวิเชียนบุรี
จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะเธอขี่รถจักรยานยนต์
ไปกลับเส้นทางนี้ทุกวันเลย
ตลอดระยะเวลาสามเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าคืนวันที่สอง
สิงหาคมที่ผ่านมาสองทุ่ม เลิกงานค่ะ
ใช้เส้นทางนี้กลับบ้านขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
มีผู้ชายคนหนึ่งตามประกบนะคะ
พยายามจะจับหน้าอกเธอแล้วก็พยายามจะถีบรถเธอ
แต่เธอตั้งสติได้ถีบคืนนะคะ
จนทำให้รถคนร้ายเนี่ยเซและหลังจากนั้นหลบหนีไปนะคะ
เป็นการโพสต์เตือนภัยคนในพื้นที่ค่ะ
เรื่องนี้นะคะทีมข่าวของเราติดต่อไปยังหญิงสาวที่โพสต์
ชื่อว่านางสาวฝนเป็นนามสมมุตินะคะ
เล่าแบบนี้บอกว่าหลังจากเลิกงานประมาณสองทุ่มครึ่ง
ของวันที่สองสิงหาคมที่ผ่านมาตอนนั้น
ตัวเองขี่รถจักรยานยนต์จะกลับบ้าน
เส้นทางนี้คือทางหลวงหมายเลขสอง๒
ถนนสายวิเชียนบุรีโคกปรง
พอผ่านซอยวัดประชานิมิตร
มองเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งค่ะ
เลี้ยวออกมาจากซอย

รถจักรยานยนต์คันนี้ตามเธอมาเรื่อย
จนถึงช่วงที่มันมืดและเปลี่ยว
รถจักรยานยนต์คันที่ตามมาเนี่ยเปิดไฟสูงใส่เธอเลย
แล้วก็เร่งเครื่องตามมาจนทันประกบข้างเลยนะ
จุดที่เขาถูกประกบข้างคือหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบ
ห่างจากปั๊มน้ำมันเจ๊กุหลาบประมาณสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะคะ

เธอบอกว่าคนร้ายดึงเอาผ้าขาวม้าที่ตอนแรกมันพันคออยู่
ปิดบังใบหน้าเห็นแค่ตาเท่านั้นเอง
หลังจากนั้นคนร้ายปิดไฟหน้ารถของตัวเองค่ะ
แล้วก็ยื่นมือมาบีบหน้าอกของเธอ
คือเข้ามาประกบใกล้มากจนถึงขั้นบีบหน้าอกได้

พยายามผลักผลักเพื่อให้รถเธอล้ม

ทำแบบเดียวกับที่คนร้ายทำเลยคือผลักคืนบ้าง
แล้วก็ใช้เท้าถีบบ้างจนรถของคนร้ายเนี่ยเบนออกออกไป
และช่วงเวลานั้นเธอบอกว่าเคราะห์ดีมากค่ะ
มีรถยนต์วิ่งสวนมาทำให้คนร้ายเนี่ยกลัว

ตอนนั้นตัวเองกลัวตกใจมาก
คันเร่งหนีสุดชีวิตเลย
พอไปถึงบ้านญาติอยู่ที่ตำบลโคกปรง
พักเหนื่อยก่อนพักหายคอหายใจก่อน
โทรศัพท์ตามให้สามีมารับ
แล้วพาไปแจ้งความที่สพวิเชียนบุรีหน่อย
บอกว่าไม่คิดเลยว่าถนนเส้นนี้ที่ใช้เดินทางไป
กลับที่ทำงานกลับที่บ้านเนี่ย ทุกวันเลย

ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยประชาชนในพื้นที่
นอกจากนี้ขอให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วด้วยนะคะ
นี่เป็นข้อความเตือนภัยที่ออกมาที่อำเภอวิเชียรบุรี ค่ะ